ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้รู้สึกยังไงคะป้า
ก็ตอนคืนเนี่ยอย่างลูกหลานออกนอกบ้านตอนคืนเนี่ย
เราก็กลัว ถอดของมีค่าออกไปเลย เพื่อเพื่อว่าอะไร? ใช่ค่ะ
ก็กลัวเผื่อมันจะย้อนกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะพวกเราก็กลัวกันนะ
ที่ทำงานคุยกันไหม ก็คุยกันคุยทุกวันทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่
แต่ก็สงสารน้อง พอมันมีข่าวว่ายังจับไม่ได้
ตอนนี้เวลาออกไปไหนอะไรเนี่ยกังวลกลัวไหม อืม กลัวเนี่ย
คุยคุยกันว่ายังไงบ้าง คุยว่าหลานไปปั่นจักรยานเย็นเย็นเมื่อวาน
ว่าอย่าออกไปทางแถวบายพาสนะเพราะมันมืด ค่ะ
กลัวเขาจับเป็นตัวประกันก็บอกหลานอย่างนี้ไม่ให้กลับมืด
ก็จะเตือนเตือน จะเตือน ผมก็คงต้องยืนยันว่า
การทำงานของเราเนี่ยคืบหน้าไป มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับ
ตลอดจนทั้งภาคเทคโนโลยีทั้งการลงเดินดินเพื่อหาข้อมูลจากชาวบ้าน
ก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านด้วยดี ก็ขณะนี้เรา
กำจัดวงได้แคบขึ้นนะครับกำจัด ในการสืบสวนได้แคบขึ้น
เนื่องจากคดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชนตลอดจนสื่อมวลชนที่มีความห่วงใยคดีนี้
เพราะฉะนั้น การดำเนินการต่างพยานหลักฐานต้องแน่นหนานะครับ
ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องปราศจากข้อสงสัย
มิให้เกิดความเคลือบแคลงในสังคมนะครับ

เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิก็ได้อีกหนึ่งมุมนะคะ
จากคนที่เป็นพยานแล้วก็รวมถึงข้อมูล
ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ

คือในส่วนของคนที่รอข่าวนี้
เรารู้สึกว่าจริงควรจะเร็วกว่านี้หรือไม่

ที่จะเข้าไปวิภาควิจารณ์ได้อย่างมีความรู้นะคะ
แต่ว่าถ้าฟังจากแขกรับเชิญแต่ละท่านเนี่ย
ก็บอกว่าคดีนี้ก็ไม่ได้ง่ายนักนะคะ

หลักฐานที่จะเอาผิดไปถึงเนี่ย
ดิฉันก็ไม่รู้มันจะต้องแบ่งหลายมิติหลายชั้นหรือเปล่า

ก็สงสัยว่าตกลงเราได้อะไรอย่างเป็นทางการแล้วบ้าง
รถเสื้อผ้าอาวุธนะคะ

แล้วก็ข้อมูลออกมาเยอะซะจน
ตำรวจก็ต้องขอความร่วมมือนะคะ
ว่าขอให้เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการ

คนที่ณตอนนี้นะคะ

เนื่องจากหน้าตาที่อยู่ต่าง

ทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นคนลงมือ

ก็คือเฉพาะในวันนี้เนี่ย

มีอยู่สามคนที่น่าจะอยู่ในกรอบ

ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคนใหญ่คนโตใช่ไหมคะ

ซึ่งการออกมาเป็นลักษณะสามคนสามลักษณะแบบนี้

ทีนี้ในการวิเคราะห์แต่ละมิติเนี่ยนะคะ

ถ้าลองคุยกับคนเยอะขึ้น

มันยากไหมที่จะเอาผิดคนที่ลงมือในลักษณะแบบนี้เตรียม
การมาขนาดนี้ หรือพอสันนิษฐานได้ไหมว่าอะไรจะเป็นสาเหตุ หรือว่ามูลเหตุจูงใจทำให้เกิดเหตุนี้ได้บ้างสองท่านในรายการวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ อธิบดี
อายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมและอีกหนึ่งท่านเรียกสารวัตรแรมโบ้
ง่ายกว่านะคะหรือว่าพันธบทเอกสุรโชคเจษฎาเดชนะคะอดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร
แต่ว่าสื่อมวลชนพูดเยอะไงพูดเยอะเลยก็ปิดแต่บ้าง
ต้องให้ความร่วมมือด้วย คือต้องความร่วมมือคือคือไม่อยากให้สับสนนะ
มันเกิดความสับสนในคนที่เป็นพยานด้วยอะไรด้วย
เกิดเหตุคือเราไปกระจุกตัวอยู่ที่หลังเกิดเหตุเราคือเราอะ
เวลาตาม สื่อสื่อสารมวลชนหรือชาวบ้านนะนะแต่ความจริงเนี่ย
ผมเชื่อว่าวันนี้ตำรวจก็ปูพรมทั้งจังหวัดสืบต้นน้ำ
ต้นน้ำตั้งแต่มีการวางแผนมีการมาดูถ้ามันมีการวางแผน
เขาต้องดูและคิดว่าที่มีการต้องสงสัยว่าคนนั้นคนนี้คนนี้ที่มีกล้องมีภาพแชร์นี่
ผมเชื่ออยู่อย่างนะว่าตำรวจ เอาสำนักงานตำรวจแห่งชาติดีกว่าเอางี้
ค้นกล้องทุกกล้องหมดแล้วในจังหวัดแล้วมันน่าจะต่อจิ๊กซอว์ได้
แต่เพียงแต่ว่าความชัดเจนเอาตรงไหนเท่านั้นเอง อืมถ้าเราเราดูเราดูการทำงานของเพื่อนตำรวจด้วยกันค่ะ
คือคนมีบางส่วนนะคะที่มองว่าเหตุเกิดตั้งหลายวันแล้ว
ตำรวจลงไปจำนวนมากตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงไปสั่งการจำนวนมาก
เทคโนโลยีมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วแล้วคือเหมือนกับเห็นจะขนาดนี้
คำว่าจะคือคนไม่มีความรู้ทางตำรวจอย่างดิฉันเนี่ยนะคะครับครับ
คนอาจจะมองได้ว่าเอ๊ะจริงต้องได้แล้วไหมหรือท่านว่ายังไงคะ
ผมดูว่าที่ลพบุรีเนี่ยเทคโนโลยีอาจจะน้อยกว่าที่กรุงเทพ
ถ้ากรุงเทพเนี่ยอาจารย์นะมันจะเชื่อมต่อไปหมดเลย
รถไปเปลี่ยนที่ไหนอะไรที่ไหนนะครับ
หนึ่งเป้าหมายก็คือมอเตอร์ไซค์นะครับ
สองปืนหน้าตาเสื้อผ้าเขา
แต่ผมผมให้ ผมวันนี้ผมให้ให้เขาคือ การเดินของเขาเนี่ย
ลักษณะการเดินของเขาเป็นจุดเด่นของเขาผมคิดว่าตัวเนี้ยเป็นจุด
แล้ววันนี้ คนที่ฟังในรายการเนี่ยที่เป็นญาติพี่น้องเขานะฮะ
ผมฝากเชิญชวนว่าให้โทรมาหาคุณจอมฝันก็ได้
โทรมาหาผมก็ได้ มามอบตัว ก็ได้ หรือหรือท่านผบก็ได้นะ โทรหาตำรวจที่นู่นเถอะค่ะ
ผมคิดว่าการเดินของเขาเนี่ยจะผิดปกติ
ถ้าเขาไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ไม่มีการแก้ไขดูการเดินของเขาเนี่ย
อาจารย์เหมือนเขาคล้ายเหมือนกับขาเขาจะมีเส้นยึดเรือสักอย่าง
หรือจะมีใส่เหล็กไหมแต่แต่เขาเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีจิตใจผิดปกติแน่นอน
คือผิดปกติคือหมายความผมไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้นะ
คือทำคดีเนี่ยเขานอกฆ่าปิดปากเลยเรียบสามศพสี่ศพห้าศพ
แต่ในที่มิดชิดอาจารย์แต่ของเขาเนี่ยที่เปิดเผยแล้วก็มีใช้ไซเรนด้วย
ก็คือปืนติดกล้องซึ่งเขาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเขาไม่กลัวใครเลยนะ
ซึ่ง เรียนถามแบบนี้ค่ะถามเสริมที่ท่านบอก
คือเอาท่าทางการเดิน คือจะจะบอกว่าการเดินมันมันเป็นประเด็นมากขนาด การเดิน
ที่เราจะสามารถกรองคนได้มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
ผมมองขนาดนั้นว่าถ้าคนที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับอาจารย์ภรรยา
ครอบครัวพ่อแม่หรือเพื่อนฝูงที่เคยถือปืนเคยเล่นปืนตัวนี้นะอาจารย์
เขามองแน่นอนว่าเป็นใคร วันนี้เงินล่อคุณอยู่แล้วประมาณเท่าไหร่อาจารย์ อืม
โทรหาผมก็ได้โทรหาท่านผบก็ได้ ผมว่าได้แน่นอน ค่ะ
จะบอกว่าถ้าเดินของผู้ก่อเหตุมันมันชัดขนาดที่
มันเป็นบุคลิกเฉพาะตัวนะแล้วอย่างนี้มันไม่บรรดัดจริตเดินไม่ได้ไง
คือมันต้องเดินโดยธรรมชาตินะเขาเป็นอย่างนี้ทีนี้
ทีนี้อย่างท่านบอกท่านแรมโบ้บอกว่าห้าแสนเนี่ย
สมัยท่านเสรีพิสุทธิ์ ย้อน ย้อนไปไกล
ไกลหน่อยไอ้คนที่ภาพออกมาซึ่งไม่ใช่แต่เดินออกมาจากห้องน้ำ
เขาก็ประกาศจับว่าจับตายได้คนนี้ออกจากบ้านไม่ได้เลย
ออกไม่ได้เลยต้องเอาทนายไปยื่นคำร้องต่อสาร
ขอเพิกถอนหมายจับศาลบอกถอนไม่ได้หรอกจนกว่าจะจับได้
ก็ต้องพาตำรวจไปช่วยพามาเพราะว่ามีคนมารอหน้าบ้านพร้อม
นี่ก็เหมือนกันเนี่ยถ้าบอกว่าห้าแสนเนี่ย
ผมว่าญาติพี่น้องเอาตังค์ห้าแสนไปสู้คดีดีกว่า
ไม่ต้องสู้ฮะคือให้มอบตัวมอบตัวแต่ใจผมนะ

ใจผมนะผมผมวิงวอนเขานะฮะ ญาติพี่น้องเขาตัวเขาได้ อืม
ผมอยากให้เขามอบตัว แล้วก็มันผมอยากรู้แผนพฤติกรรมของเขา ใช่
เขาคิดอะไรของเขาคือเนี่ยอาจารย์ครับปกติการป้นร้านทอง
หรือปล้นธนาคารเนี่ย พอพอเขาหมอบเขาจะไม่ยิงแล้วอาจารย์ ครับ

หมายถึงว่าถ้าคนที่อยู่ตรงนั้นเขาหมอบเนี่ย
เขาจะไม่ยิงฮะ ไม่มีฮะ คนที่มีอาวุธจะไม่ยิงแล้ว
เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาแล้วเก็บทองเก็บอะไรของเขา
เข้าไปชิงชิงทรัพย์ ก่อนที่จะมาปล้นในเขตพื้นที่ผมในเขตบางกอกน้อย เขต วัดระฆัง ธนาคารกรุงศรีเขาเข้าไปพอดีว่าเขาแย่งทองกันจากคอ เขาก็ยิงเลย ยิงเข้าหัวใจไปวัดระฆัง
เข้ามาป้นในเขตพื้นที่ผมก็เสร็จ เสร็จผมกับผู้บัญชาผม เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ อาจารย์เดี๋ยวเราค่อยมาเรื่องกรณีถ้าจับได้นะเอาเอาเบื้องต้นก่อน
ตอนนี้ที่ เรียนถามท่านสบายใจพูดแทนพี่น้องตำรวจ
แต่ประเด็นที่ที่อาจจะเห็นว่าเออวันนี้ปืน สามกระบอกจะเก็บให้หมดเนี่ยจ

ผมมั่นใจว่ารถคันนี้ของเขาเนี่ยอาจารย์
ผมว่านะเขาจะทิ้งที่คลองเพราะที่ที่ที่ลบบุรีคลองมันเยอะ
หรือจะไปไปหมักที่ไหนสักอย่างรถเนี่ยรถขโมยมาหรือเปล่า
หรือเป็นรถที่เขาซื้อมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีรถมารับต่ออีกจุดหนึ่งที่ไปข้ามจังหวัดอาจจะข้ามจังหวัดไป

คือตอนนี้เนี่ยนะคะสมมุติว่าเหตุนับตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงตอนนี้เนี่ย
ถ้าคนจะมองว่าช้าก็ได้เพราะว่าก็มีหลายคนบอกว่า
ก็ไม่ได้ตามจับง่ายนักสำหรับวิธีการที่ถ้าเขาจะหลบจริงก่อน

เขาไม่ทำงานคนเดียวนะ ผมมั่นใจว่าไม่ทำงานคนเดียวแล้วเขา
เขาต้องมาดูหลายครั้งมาดูลาดราวหลายครั้ง
กำลังจะถามว่าคือจริงสมมุตินะคะว่า
จริงแล้วตำรวจอาจจะได้ตัวไว้แล้วหรือใกล้ตัวมากแล้ว
คือพยานหลักฐานของคนที่ลงมือได้ลักษณะแบบนี้คือ
ก็จะทำให้ตำรวจทำงานยากในแง่การหา
แน่นอนอยู่แล้วเขาปิดหน้าผากหมดปิดตัวปิดมิดชิด
แต่ผมสังเกตก็คือลักษณะเด่นของเขาคือการเดินของเขาเนี่ย
เขาผิดปกตินิดนึงผมคิดว่าถ้าคนเคยอยู่กับเขานี่
เห็นของเขาเนี่ยผมมั่นใจว่าจำได้แน่อาจารย์
สมมุตินะคะสมมุติฉันลองสมมุติดูว่าถ้าสมมุติได้ตัวหรือรู้ตัวแล้วเนี่ย
แล้วเขามีลักษณะเฉพาะแบบนี้มีทักษะการยิงปืนแบบนี้
มีวิธีการเลือกอาวุธมาใช้แบบนี้
ตั้งแต่ถ้าเดินถึงสิ่งอย่างที่ประกอบตัวเขาขึ้นมาเนี่ย
ตำรวจตำรวจจะใช้เวลาอีกเยอะไหมเพื่อหาพยานหลักฐาน
ว่าไม่น่าเยอะนะอาจารย์คุณจอมฝันไม่น่าเยอะ
แต่วันนี้ผมผมไม่อยากไม่อยากให้รอตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะ

โทรหา คุณจอมฝัน โทรหาอาจารย์โทรหาผมก็ได้ผมก็ตลอก็ได้ ช่วยเจ้าหน้าที่
ผมรับรองความปลอดภัยแล้วขอพามามอบตัวมามอบตัวก็ได้
ผมอยากได้เขาเป็นอาจารย์คือเราอยากรู้แผนพฤติกรรมเขาว่า
เขาคิดอะไรของเขาผมไม่เคยเจอที่ว่าใส่ไซเลนน่าจะเป็นครั้งแรกของ
ของประเทศนะที่ว่าปกติเนี่ย
มันจะใส่เฉพาะที่เก็บเสียงปืนปืนยาว อาจารย์หรือเข้าไปยิงใน ยิงปิดปากคนครับอ่า
แล้วมันสังเกตได้ว่าการใช้ที่เก็บเสียงกับเหตุการณ์แบบนี้
มันสังเกตได้ว่าหรือตั้งข้อสังเกตยังไงคะ
ผมตั้งข้อสังเกตว่าเขาต้องมีความรู้เรื่องอาวุธปืนมากพอสมควร
เรื่องยุทธวิธีของเขาเกี่ยวกับการลนยุทธ์เนี่ยฮะ
แล้วเป้าหมายเขาคือเพื่อชิงทรัพย์จริงหรือว่าจริง
ผมก็ไม่ดูผมคิดว่าเขาระห่ำแน่นอน
คือเขาเป็นคนจิตวิปริตนะอาจารย์นะ เป็นคนที่จิตวิปริต

อย่างคุณจอมฝันคุณเห็นไหมว่าพอเข้าไปเนี่ย
ปุ๊บผู้หญิงก็นอนเขายอมแพ้อยู่แล้ว

แล้วสลัดไปโดนไปโดนยามาโดนเด็กอีกใช่ไหม
อย่างที่อันนี้เราเราฟังจากคนที่มีมุมของตำรวจนะคะ

เหตุเกิดแบบนี้สมมุติถ้าได้ตัวคนแล้วแบบพยานหลักฐาน
ทำลายทิ้งส่งต่อไปให้ใคร

อย่างนี้คือจะต้องเสียเวลารวบรวมพยานหลักฐานอีกไหมค

นะเพราะว่าวันนี้ผมเห็นด้วยกับสารวัตร
แต่ตำรวจก็ยังพยายามรวบรวมหลักฐานให้มันแน่น
แล้วบางคนไปคิดว่าเรื่องนี้ตำรวจจะเก็บจะจับตายไม่อย่าไปห่วงเลย
พบตรลงไปเนี่ยถ้าผิดตัวแล้วมันจะยุ่ง
ทีนี้เราจะไปบีบเดี๋ยวมันก็มีแพ้อีก
ปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติ แต่เราดูแต่ปลายน้ำเนี่ยให้กำลังใจ
ผมว่าตำรวจเขาดูต้นน้ำแล้วไอ้รถคันนี้มันใครใช้ใช้เมื่อไหร่
และอาจจะรู้ได้ด้วยว่ารถคันนี้ซื้อจากไหนอะไรยังไง
และพวกไอ้ที่เก็บเสียงพวกนี้นะ
คิดว่าคนที่มีเนี่ยจะเก็บไว้มิดชิดไหม
พวกนี้จะโม้จะขี้คุยเอาไว้ให้เพื่อนดู
อย่างที่สามารถพูดมันต้องมีเบาะแส แล้ว วันนี้มีฮะ มีฮะ
มันต้องมีแล้ว วันนี้ผมเลยใช้เงินห้าแสนล่อไง

คือถ้าเขามีเนี่ยเขาก็ต้องไปโชว์ไอ้คนที่เคยได้รับ
มันต้องมีการรู้แล้วถ้าสายสืบก็ลงไปเต็มทั้งจังหวัดอย่างเงี้ย
มันมันไม่ยากเพียงแต่ว่าผมเข้าใจว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพยายามรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุด

อาจารย์ครับคืออย่างนี้ครับผมดูนะหนึ่งกับปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนเนี่ยนะครับ
ผมคิดว่านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะเปรียบเทียบแล้วว่า
ปอกกระสุนกับปืนกระบอกนี้ใช้ยิงเคยยิงเหยื่อลายอื่นมาไหม
ถ้ามีตอนนี้มันก็โป๊เชแล้วมันออกมาจาก
เรียนก็ฟังคนที่รู้มากกว่ามานะคะ
คือจริงมันก็สามารถที่จะทำให้ตามกลับไปที่ปืน

หมายถึงว่าคือเขาตั้งใจพอเกิดเหตุแล้วก็ทำให้มันตามกลับไป
ถ้าเกิดคนร้ายลายนี้เคยยิงเหยื่อมาแล้วในคดีอื่นเป็นมือไปรับจ้างหรือเคยไปป้นเนี่ย
แล้วหัวกระสุนมันตรงกันเที่ยวนี้มันจะง่ายแล้วมัน

พอยิงปั๊บลูกเนี่ยมันจะออกตามร่องของมันแล้วมันจะมีร่องรอย

ปืนแต่ละกระบอกฮะอาจารย์ยี่ห้อของแต่ละกระบอกอะ

เขาจะเหมือนเขาจะมีตัวเอกลักษณ์ของเขาเองนะ
ขอล้างตัวกระทั่งตัวตัวเจาะปอกกระสุนข้างใต้เนี่ย

นกสับไปอีกแบบหนึ่งของเขาเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรฮะ
แต่ว่าแต่ว่าลองถามแบบนี้นะคะว่าถ้าสมมุติหลังจากก่อเหตุไปแล้ว
เขายิ่งรู้ว่าคนตามทั้งประเทศขนาดนี้เนี่ย
คือมันก็ดัดแปลงให้สาวต่อกลับไปถึงเขาไม่ได้ได้ไหม ร่องเกลียวยากร่องเกลียวยากร่องเกลียวมัน
อ๋อคือจริงแล้วมันสามารถที่จะทำให้ให้

หัวกระสุนในในเหยื่อศพในอะไร
พอเมื่อลำกล้องมาเรามายิงกับเปรียบเทียบ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาเริ่มที่อาจารย์ปรเมฆ
จริงแล้วหลังจากที่เกิดเหตุส่วนหนึ่ง
เพราะว่ามีเด็กน้อยนะคะไตตันเสียชีวิตไปด้วย
ไม่ว่าโดยตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่เมื่อมันเกิดเหตุไปแล้ว
คืออารมณ์ความรู้สึกของสังคมก็คือว่า
จะได้เป็นหรือตายก็แล้วแต่นะคะแต่อย่างที่บอกเราเคยคุยกันไว้นะคะ
คือการได้ตัวผู้ก่อเหตุแบบยังมีชีวิตได้สอบเขา
มันป้องกันบางอย่างในอนาคตได้และมันช่วยการทำงานของตำรวจ
ในอนาคตได้อีกมาก เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าใจค่ะ ถูกต้อง
ว่าความสูญเสียมันทำให้ทุกคนแบบเริ่มหมดความอดทนแล้วนะคะ
แล้วก็คิดว่ายังไงเขาก็ต้องโดนอย่างที่ทำกับเหยื่อนั่นแหละ
แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าได้ ถ้าได้สิ่งที่จะบอกว่า
ตำรวจจะได้ประโยชน์อะไรจากคดีนี้ที่สุดเนี่ย
มันจำเป็นต้องยังได้เขาแบบเป็นไหมมันมีเหตุผลของมันนะคะ

แน่นอนคนคนนี้คือก็ไม่มีใครคิดว่าเขา

วจเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นความกดดันนะคะ

แล้วก็เป็นคดีใหญ่นะคะทีนี้มันก็จะพาไปถึง
ว่าจริงแล้วเนี่ยถ้ามันยากขนาดนี้
หรือเขารุนแรงขนาดนี้เนี่ย

อาจารย์มันมีประโยชน์แค่ไหนกับการจับผู้ร้าย
ไม่ว่าจะโหดร้ายแค่ไหนให้ได้แบบเป็นเป็นอะ อย่างยกตัวอย่าง
ศึกษาแผนประทุษร้ายส่วนหนึ่งนะว่าคนร้ายถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะทำอย่างนี้
ลักษณะพฤติกรรม อันนี้เป็นวิชาการของตำรวจ
เขาพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลอ่านได้สมัยท่าน ท่านพจน์บุญญจินดาก็เคยทำนะครับ
ทีนี้มันชัดเจนพอมันได้เป็นความรู้ในต่อไปเกิดเหตุอย่างนี้ก็จะตามถูก
คือจะรู้แบบ ขั้นคิดของเขาวิธีคิดของเขา จะรู้
แล้วจะรู้ว่าพฤติกรรมคนสมมติถ้าถ้าถ้าหลุดออกไปสมมตินะหลุดออกไปเนี่ยตำรวจเขาตามเนี่ยเขา
พฤติกรรมนี้เขารู้ไอ้คนแบบนี้ต้องทำยังไง
ไอ้คนที่ขโมยกางเกงในเนี่ยมันต้องแบบนี้แบบนี้เขาก็ไปตามถูก
ฐานข้อมูลเขามีนั่นคือเป็นฐานข้อมูล
ทีนี้ถามว่ามันมันลงโทษได้ไม่ได้อีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม
ไอ้การลงโทษเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวหรอก
จริงเมื่อก่อนสมัยก่อนเราบอกว่าต้องมีประจักษ์พยาน
ประจักษ์คือเห็นด้วยตาชัดสองตา

ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่

ล่าสุดล่าสุดที่ผมพูดนั่นคือปีห้าสอง นะครับ

ผู้เสียหายซึ่งเป็นเมียตำรวจมีเมียดาบตำรวจคนหนึ่ง
แล้วก็ถูกพันธุ์ตำรวจโทกับพวกคนหนึ่ง

ประจักษ์พยานไม่มีมีแต่คนเห็นรถไป
แล้วก็เห็นรถออกแล้วต่อมามีเจอศพ

คดีมันไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยาน

ที่สามารถบ่งชี้ได้ว่า
จำเลยเป็นผู้กระทำความผิด
ก็สามารถฟ้องและลงโทษได้

แนวนี้มาตลอดศาล ไม่จำเป็นต้องอุ้ยจะยิงกันตัวต่อตัว
มันไม่เห็นหรอกครับข่มขืนข่มขืนฆ่าปาดคออย่างเงี้ยที่
ลบบุรีจำได้ไหมสระบุรีใช่ไหมเข้าไปข่มขืน
ครูก็ไม่มีประจักษ์พยาน แต่ใช้พยานแวดล้อมอื่น ครับ
มีมีดมีร่องรอยมีช่องทาง อันนี้ก็ผมพยายามบอกว่า
ตำรวจเขาไม่ได้สืบปลายน้ำกลางน้ำปลาย
เขาสืบมาแต่ต้นน้ำ แล้วการทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่า ค่ะ
เข้ามาถึงมันต้องมีโอกาสมาดงมาดู
ผมเชื่อตำรวจทำหมดแล้ว อาจารย์คนนี้เนี่ยถ้าจับได้
จับได้จับเป็นนะคะก็คือฆ่าโดยไตรตรอง หรือมันมีหรือมันมันมีสูงกว่านี้
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษประหารเหมือนกัน ไอ้ไตร่ตรอง
ไตรตรองไปฆ่าคนเนี่ยเราไม่แน่ใจแต่เตรียม
ไปชิงทรัพย์เขาใช้ชิงนะคนเดียวเขาเรียกชิงใช้กำลังประทุ
หรือขู่เข็นว่าใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้ส่งมอบทรัพย์นั้นให้
แล้วเรียกว่าชิงถ้าถามถ้าสามคนก็ปล้น
ทีนี้ถ้าชิงหรือปล้นเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษประหารชีวิตเหมือนเดิม
คือโทษก็สูงสุดเท่ากับโทษของฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะอันนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจริงแล้วเขาแค่ทรัพย์ตามที่เอาทองไป
หรือว่ามีมูลเหตุอื่นที่จูงใจว่าเหมือนกับ
ทำให้เข้าใจว่าชิงทรัพย์ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนคดีจำคดีห้าศพที่นาทวีได้ไหม ผูกคอตาย
นั่นก็สารที่สุดศาลก็ตัดสินประหารชีวิต

นี่สองฐานเลยทั้งชิงใช้กำลังแล้วฆ่า

สารวัตรลัมโบ้ค่ะคือในสายตาตำรวจที่ทำงานจับคนร้าย
คือดูวิธีการของเขาแล้วเราพอจะบอกได้นะ
ตอนนี้โดยยังไม่สอบเขาไหมว่าเขาหวังอะไรกันแน่
เขาหวังทรัพย์หรือมันมีมูลเหตุอื่นแล้วแบบทำให้เข้าใจอย่างนั้น
ก็ยังมึนอยู่นะแต่ว่าผมมองว่าผู้ชายคนนี้ หนึ่งเฮี่ยมมาก
เยี่ยมมากมายิงกันทั้งผู้หญิงดงเด็กสเปสปะไปหมดเลย
และขนาดผู้หญิงเขาหมกในตู้แล้วก็ยังยิงซึ่งมันไม่เคยมี
คุณเข้าไปป้นธนาคารเนี่ยอย่างในโจเมืองนนท์เนี่ย
ที่ผมจับได้ที่ปล้นมาเกือบสิบกว่าแบงค์
เขาเข้าไปเขาก็ไม่ฆ่านะเอาปืนเขาเอาปืนจ่อหัวมากันสองคน
ก็ปลดปืนกันแล้วเขายิงปืนขึ้นขึ้นต้อง
นอกจากที่บันคุนนท์เนี่ยคือเจ้าทัพไปสู้เขาเขายิงเอา อืม

ก็คืออย่างที่เราเข้าใจใช่ไหมคะคือว่าดูคือไม่มีใครได้ทันตั้งตัวอยู่แล้ว
แม้กระทั่งรอปภเนี่ยก็ไม่ได้มีอาวุธที่จะแบบเหมือนกับพุ่งเข้าชาร์จเขาหรือจะสู้อะไรเขา

คนที่กำลังดูทองก็ถูกยิงเลย
บอกว่าจริงแล้วแค่เห็นถือปืนมา

หรือถ้าจะยิงเพื่อให้ได้ยินแค่เสียงปืนเนี่ย
ทำไมเขาต้องติดไอ้ตัวเก็บเสียงด้วยคะ

จะต้องหนึ่งอาจารย์เป็นไปได้ไหมว่าต้องการให้
ไม่ให้เกิดเสียงดังเกิดคนไปนั่น
แต่ผมงงเขาว่าปกติมันมาป้น
ไม่จำเป็นต้องมาแค่แค่ปืนจ่อหรือเขียนกระดาษไปก็

ผมก็ยังงงกับตัวเนี้ยผมถึงบอกว่าเป็นไปได้เนี่ย
เพราะว่าอยากจะรู้ครับว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้

ก็อยากรู้ว่าแบบคนที่ก่อเหตุแบบนี้คือคิดอะไร
อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกอาจารย์คดีไอ้ที่บุญทวีอะคล้ายคดีที่ผมทำอะฆ่า
ฆ่าล้างตระกูลทำกับผู้บัญชาที่กำแพงเพชรนครสวรรค์และกองปราบ
เชือดหมดเลยห้าคนเด็กสามขวบแปดขวบคนแก่
เลือดเต็ม เต็มเลย น่าตั้งใจฆ่าแล้วก็ชิงเอาเงินไปแล้วปิดปากแล้วกลับมาย้อนเผาอีกไอ้นั้น ตั้งใจฆ่าโดยตรง

แต่ว่ากรณีเคสอย่างนี้มันเขาฆ่าตัดผู้เสียหายหมดอาจารย์
ปิดปากผู้เสียหายไม่ให้ผู้เสียหายที่จะสาวถึง
แต่เราก็ประหารชีวิตได้อาจารย์ผมก็ทำประหารชีวิตได้
ไม่ต้องยิงคนนะยิงขึ้นตรงไหนก็ได้
ไม่แล้วจริงเขาแต่งตัวมาอย่างนี้แล้วก็ถือปืนอย่างนี้

ที่เดินสวนเห็นไหมผู้หญิงที่เดินสวนอยู่คนเห็นปั๊บวิ่งหนีเลย

แต่ผมงงนะอาจารย์ปกติเนี่ยเวลามีปล้นทุกที่เรามีปล้นธนาคารมีอะไร
พอพอผู้เสียหายแต่ละคนนอนเขาจะไม่ยิงนะอาจารย์

มันก็มีโอกาสไหมนะแต่ว่าซาดิสแน่นอนนะอาจารย์ อาจจะหมักหมักหมกมุ่น
ทำไมทำไม ท่านมั่นใจว่าไม่ใช่คนเดียว

แต่วันหนึ่งอาจจะมีคนอื่นเนี่ยภรรยาเขาหรือเพื่อนเขาเนี่ย
คือหนึ่งหนึ่งรถต้องเอาไปที่เก็บที่ไหนทองหลอมไหมตอนนี้

อาจจะทิ้งลงคลองเพราะว่าที่นั่นคลองเยอะมาก
ที่ลบบุรี แล้วก็มันก็มีที่เก็บ
แล้วก็เป็นไปได้ไหมอาจจะมีรถมารับข้ามจังหวัดไปสิงห์บุรี
ไปอ่างทองต่อหรือมันไปได้อยู่อาจารย์มันไปได้หลายอย่างนะอาจารย์นะ
ขัดแย้งอยู่หน่อยนะแต่ว่าทองมันได้ไปน้อยจังเลย
คือ กำลังจะถามเหมือนกันค่ะอาจารย์คือ ยี่สิบเจ็ดบาท นะครับน้อยบาง เนี่ย
คือเขาอาจจะรีบให้อาจารย์ผมดูอาจจะรีบ
แต่ว่าการเดินของเขาเนี่ย
ผมสังเกตผมอยากให้ประชาชนที่ดูรายการเนี่ย

ไม่ออกอยู่แล้วอาจารย์ไม่ออกอยู่แล้วครับ อาจารย์
อาจารย์ถามแบบนี้ค่ะเท่าที่อาจารย์เคยดูแบบพวกสำนวนอะไรแบบนี้มานะคะ
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้มีคดีใหญ่บ่อยนักในการป้นทองนะ

อาวุธก็ไม่ได้ร้ายแรงมากไม่ได้แทบจะไม่ได้ทำร้ายใครถ้าไม่มีการสู้

คือเหมือนกันกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าลงมือทำร้าย
หรือประหัสประหารเหยื่อได้ขนาดนี้กับจำนวนทองที่ได้ไปเนี่ย

แล้วคือเหมือนกับเขาแช่เขาใช้เวลาอยู่เพื่อทำร้ายคนอะ

ดูเหมือนมาตั้งใจฆ่าบางทีเราก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ ผมผมดูไงอาจารย์ผม ดูผมดูหลังนั้นนะ เหมือนตั้งใจฆ่า

คนขายทองไหมแต่พ่อแม่น้องคนขายทองเขาบอกเขาไม่เกี่ยวอะไรนะ

บางทีไปเหยียบตาปลาใครเข้าเราก็ไม่รู้

แต่ตั้งที่ผมทำคดีมาพอสมควรนะอาจารย์นะคดีใหญ่ๆ

แล้วก็ฆาตกรรมทีสามศพสี่ศพสิบศพอะไรอย่างนี้

แต่ว่ากรณีแบบนี้มันเรื่องที่มันน่าสงสัย

ผมบอกว่าตอนนี้ฝากประชาชนครอบครัวเขา

ผมก็ได้ผมยินดีฮะเป็นตัวกลางให้แล้วก็เป็นแล้ว

คุณจอมขวัญจำคดีแปดศพท้องภาคใต้ได้ไหม

รู้มากกว่าที่ฉันเยอะนะคะคือเราไม่ได้คิดแบบตำรวจซึ่งลงพื้นที่แล้วก็
ไปบู๊ไปลุยกันเนี่ยนะคะ อาจารย์อยากรู้ประเด็นไหนสำหรับเหตุที่
เกิดเมื่อเราเห็นภาพข่าว ทำทำไม มูลเหตุจูงใจ ใช่เหมือนกัน มูลเหตุจูงใจไง
คุณทำทำไมถ้าเด็กว่าผู้หญิงผู้หญิงเด็กอะไรคุณไปหมดเปลือปะหมดเนี่ย

คือถามอาจารย์นะคะผิดถูกเราไม่ทราบ

อาจารย์คิดว่าจริงมูลเหตุจูงใจคือทองหรือเปล่าคะ?
ไม่ค่อยมั่นใจไง ทีนี้
ทีนี้พอคืออาจจะใช่
เพราะว่ามันอาจจะเป็นคนที่อย่างท่านสารวัตรว่า
แต่ว่ามันไม่มีประสบการณ์ในการชิง
ใช่ไหมก็กวาดแต่ข้างบนข้างล่างไม่ทุบไม่เอาเลย

มันต้องไปนั่งดูแล้วมันต้องรู้ว่าตรงไหนที่ควรจะหยิบ
แต่นี่มันเหมือนลุกลี้ลุกลนอันที่หนึ่ง
อันที่สองนำไปยิงน้องผู้หญิงที่เขาล้มไปแล้วยิงทำไม
มันมีเหตุอะไรกับน้องผู้หญิงคนนี้ไหม
เราก็ไม่รู้อีกพ่อแม่ก็ไม่รู้
ตำรวจก็บอกมาก่อนแล้วว่าให้ดูสังเกตการเดินเนี่ยอาจารย์ อาจารย์คิดว่ามันจะมีเบาะแสจากคนรอบข้างที่รู้จักเขาไหม
เช่นอ๋อใช้อาวุธปืนแบบนี้

เช่นอาจจะเป็นคนที่ชอบโชว์ก็ได้ถ้าดูจากวิธีการลงมือหรือหรือ
หรืออาจจะเป็นคนที่เอาล่ะเขาชอบโชว์ในการก่อเหตุก็แล้วแต่
แต่เขาไม่พาไปถึงตัวเขาเขาจะไม่โชว์ว่าเขามีอะไรมีปืนอะไร
ฝึกที่ไหนไปซื้อไอ้ตัวเก็บเสียงมาซื้อเสื้อผ้า

คือเขาโชว์ที่เขาลงมือแต่เขาไม่ได้อยากจะบอกให้มาถึงตัวเขาก็ได้
ผมว่าต้องมีบ้างนะอย่างภรรยาเขาหรือ

ผมดูฮะว่าอย่างนั้นแล้วอย่างตัวไซเรนอาจารย์มันก็มันก็ปกติ
คนต้องนั่น จริงๆนะถึง เก็บเสียงนะคนที่ต้อง ตัวเก็บเสียง

ตำรวจเองเขาก็หาสถานที่ที่ทำคนที่ทำ
คนที่ทำประเภทนี้มันมีไม่กี่คนหรอก
จำคดีนี้ได้ไหมมันมีใช้ปืนเก็บเสียงยิงผู้จัดการธนาคารที่นครปฐมตาย

แล้วก็ ถอดรถเป็นชิ้นโยนลงคลองเป็นตำรวจ

ใช้ปืนเก็บเสียงเหมือนกัน ชิงทองชิงชิงพระสมเด็จวัดระฆังอาจารย์ ครับ
นานละประมาณเกือบเกือบสามสิบกว่าปีกับสี่สามสิบกว่าปีก่อน
คล้ายแบบนี้ คือคือโดยนิสัยเนี่ยนะคะ

เพราะต้องรู้ว่าในห้างมีกล้องวงจรปิดจำนวน
เขารู้อยู่แล้วฮะเขาไม่รู้เขาไม่ใส่หน้ากากมา
ในขณะที่แต่เขาใช้เวลาในการสังหารคนอื่น

เดานิสัยเขาได้ว่าถ้าเขามีปืนรุ่นไหนเขาอาจจะโชว์
เขามีที่เก็บเสียงเขาอาจจะโชว์

แล้วเขาได้ผลจากการยิงในแต่ละสนามยังไง

คือปืนกระบอกเนี่ยเห็นว่ายังเหลืออีกสามกระบอก
แต่ผมวิเคราะห์ว่าถ้าถ้าในสามกระบอกนี้ไม่เจอ
ก็แสดงว่าปืนจากนอกสารระบบ
จากปืนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย

แต่รถเนี่ยหนึ่งรถหายไปไหนตอนนี้
ผมจะวิเคราะห์ว่าหนึ่งรถไม่หมกไว้ตรงไหน
ก็เก็บซ่อนตรงไหนก็ต้องโยนลงคลองนะครับ
มันคล้ายๆคดีในในในอเมริกามันเคยเกิดในปล้นธนาคารเนี่ย

แต่ผมมานึกถึงเมืองไทยเนี่ยของเอ่อ

แล้วผมก็นึกถึงนะครับมาถึงว่าเออมีคดีแบบนี้เหมือนกันนะ
มันคือพยานเนี่ยเราเชื่อว่ามีนะ
ตำรวจก็คงหาสถานที่ที่ทำเครื่องเก็บเสียง

ที่มีข่าวออกมาบอกว่าเนี่ยตำรวจก็ไปตามว่าลงกลึงที่ทำท่อเก็บเสียงเนี่ยนะคะ
มีอยู่ที่ไหนแล้วส่งมาลบบุรีกี่อัน
เหมือนกันกับที่บอกว่าในรบบุรีมีคนที่ขึ้นทะเบียนปืนรุ่นนี้กี่
แล้วก็กรองออกมาเหลือแค่สิบกว่ากระบอกเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าอันนี้อาจารย์แล้วแต่จะตอบ ครับ

คือเขาจะให้เราตามง่ายขนาดนี้เหรอว่าอ๋อซื้อที่ลบบุรีซื้อที่เก็บเสียงก็
เนี่ยซื้อที่ลบบุรีมันมีมากกว่านี้คือเข้าใจคำว่าตำรวจกดดันไหม

พวกที่ทำปืนขายทำกระบอกเก็บเสียงขายเนี่ย

เพราะฉะนั้นความร่วมมือก็ต้องให้
ส่วนราชการที่ทำเครื่องเก็บเสียงก็มี

เพราะฉะนั้นมันมีคนที่ทำเขาก็ต้องกดดันนะ
รถเนี่ยผมบอกแล้วเขาตามต้นน้ำเขาก็ต้องหา
ผมไม่ได้ห่วงหรอกมันจะไปเผาเผาอะไร

เพราะว่าถ้าพิสูจน์จริงต้องพิสูจน์ได้
ต้องพิสูจน์ได้และยิ่งอย่างนี้

ไอ้ยิงแบบนี้นะยิงโป้งโป้งโป้งโป้งเนี่ย

เราก็เริ่มรู้เป้ากลุ่มนี้อยู่ตรงไหน
บางทีไปพูดถึงนักกีฬาแสดงว่ามันมีโฟกัสไปบางกลุ่ม
ถูกไหม

ว่าคือถ้าแน่นอนทุกคนพูดไปทางเดียวกันว่าเขาได้รับการฝึกมาอย่างดี
จะเรียกว่าได้รับการฝึกหรือเขาฝึกอย่างนี้ก็แล้ว
แต่คำถามคือว่าเนี่ยมันยิ่งแคบไหมว่าคนเนี่ยเหลือสักเท่าไหร่ที่จะมีประวัติแล้วก็ได้รับการฝึกแบบนี้

แล้วก็ที่เชียงใหม่อาจารย์จับจับไปจับมากลายเป็นตำรวจ
ตำรวจ ผมผมขออนุญาตไม่ไม่ ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อไม่ ไม่ก็ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ร้ายจะไม่ ใช่ใช่เราไม่ได้กำลังจะบอก อะไร
คือมันก็เล่าให้ฟังว่ามันมีโอกาสไปไหมบางคนบอกเป็นทหารเป็นตำรวจ

ไม่แปลกค่ะเพราะว่าจริงแล้วที่ข่าวที่ออกมาก็จะบอกว่า
ในสามที่ต้องสงสัยก็อาจจะเป็นคนมีสีนะคะจะสีไหนแค่นั้นเอง
แต่ว่าก็จะมีพลเรือนนะคะแล้วก็จะมีลูกคนใหญ่คนโต
คือกำลังจะบอกว่าที่แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มนี้

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมว่า

หรือว่าเป็นคนที่ฝึกเป็นเอกชนพลเรือนธรรมดา

อาจารย์วิทยาก็เคยอธิบายให้ฟังแล้วนะคะว่า
จริงก็น่าจะตามได้ไม่ยาก

เป็นไปได้ไหมที่เขาจะฝึกแบบที่
ก็ไม่มีใครรู้ว่าคนคนนี้เคยยิงได้ขนาดนี้

เตรียมการมาขนาดนั้นสักครู่ค่ะ
สารวัตรลัมโบ้ค่ะเรื่องของของวิธีการยิงนี่

ยิงมือเดียวของเขาแล้วก็ใช้ไซเลนเนี่ย

มันใส่ลูกใส่อะไรก็มีระดับสิบหกสิบเจ็ดนัด

ซึ่งอำนาจมันสังหารอยู่แล้วฮะ
แล้วก็ตัวไซเลนก็หนักประมาณเป็นเกือบกิโล

ไอ้เรื่องของท่าทางที่
กระโดดขึ้นกระโดดลงตอนแบบ
อันนี้ถือเป็นข้อสังเกตได้ไหมคะ
เขียนได้ฮะผมดูเขาคล่องมากเลยเขาโดดขึ้นมาเลย

แค่ปืนตีทุบ ตู้กระจกก็กวาดเลย ปุ๊บทีเดียว อืม อืม

ยิงสี่แล้วก็เหวี่ยงไปหมดเลยยืนโดนเด็กโดนรอพอ
ผมก็งงเขาเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันมันเหี้ยมมากนะอาจารย์นะ ครับ
ถ้าดีนะว่า ตาเสียชีวิตแค่สามคนเพราะเขายิงไปเจ็ดแปดคนเนี่ยใช่ไหม อืม การการการการใช้ วิธีการปล้นลักษณะ

ปกติสารวัตรลัมโบ้เคยเห็นไหม ผมไม่เคยเจอผมเจอแต่ว่าเข้าไปป้นเสร็จเขาจะไม่มีไม่ยิงเหยื่อ
เว้นแต่เหยื่อสู้เขาเจ้าของร้านทองอาจารย์
พอไปก็คือเอาปืนสู้กันเนี่ยเขาวิ่งไปหารังมาเขาก็ยิงเอา
คืออย่างนี้นะคะคือการที่คนชิงทองของร้านทอง
การเลือกที่ไปร้านแบบอยู่นอกห้างเป็นตึกแถวแบบคืออยู่เดียว
หรือว่าการเข้าไปห้างเพื่อไปตรงเคาน์เตอร์ร้านทองเนี่ยมัน
มันมีข้อสังเกตความต่างไหมคะหรือไม่เกี่ยวเลย

มันแบบจะสะดวกนะผมมองอย่างนี้นะอาจารย์แต่
ว่าจริงเนี่ยถ้าป้นแล้วผมว่าจะป้นลักษณะ
ถ้าเป็นผมเป็นเขานะควรจะปล้นระดับที่เปรียวๆดีกว่า
นอกห้างอย่างนี้นะจอมขวัญสังเกตไหมนอกห้างจะมีลูกกง

อาจารย์มันอย่างนี้มันมีจุดหนึ่งที่ที่ผมผม จากประสบการณ์นะ
มันมีฟิล์มเนี่ย ฟิล์มที่มันกันกระสุนนะอาจารย์

แล้วก็หลังร้านของห้างทอง
มันน่าจะมีประตูปุ๊บหลุดเข้าไป

Save ได้เยอะเหมือนกันตรงนี้ผมว่าอยากให้มีฮะ
อาจารย์อาจารย์ปรเมฆค่ะในส่วนของนักกฎหมาย
คุยกันคดีนี้จับข้อสังเกตเรื่องอะไรบ้างคะ
คือนักข่าวก็จะตามหลายเป้านะคะ
เราเราก็นั่งดูนะเราคิดว่าเราคิดว่าไอ้
คือตอนนั่งดูใหม่เราก็ห่วงนะเพราะว่า
ออกมาชุดอย่างนั้นถุงมืออย่างนั้นรองเท้าอย่างนี้อย่างนี้
แล้วก็นั่งนึกถ้ามันไม่ได้ของกลางเหล่านี้มาเนี่ย

เอาละแต่ก็ยังมีโอกาสเพราะว่าหลายคดีเนี่ย
อย่างที่บอกตำรวจไปสืบตั้งแต่ต้นน้ำ
มีพยานแวดล้อมคุณใช้รถคันนี้มาสามสี่วันนะ

ไอ้กล้องเนี่ยมันตัวช่วยเยอะหลายคดีเนี่ย
มันไม่ได้ใช้คนมันใช้กล้องและใช้สิ่งของที่มีอยู่นะครับ
ถึงแม้จะไปเผาถ้าเราไปเจอกองที่เผาเนี่ย
วันนี้เทคโนโลยีมันก็พิสูจน์ได้ฮะ
สิ่งที่เผานี่มันคืออะไร
แต่มันคือพยายามเชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างเขาด้วยกัน
อันนั้นมันถึงมันถึงจะไปได้

คือเรื่องสำคัญในการสืบหา
ในการสืบหาตัวแต่พยานหลักฐานสำคัญอยู่ต้นน้ำและปลายน้ำ
ตรงกลางจบแล้วไม่มีใครเห็น
อาจารย์อย่าหาว่าให้แบบถามกำปั้นทุบดินเลยค่ะ
อาจารย์คาดคาดคาดว่าจะใช้เวลาอีกสักกี่วัน
ไอ้ต่อเวลานี้ตอบไม่ได้แต่คิดว่าไม่นาน
เพราะว่าที่ผ่านมานี่เชื่อ
คือทำงานกับตำรวจมานะเชื่อไม่ได้เชียร์แต่เชื่อ
ก็บอกว่าขนาดคดีแปดศพก็ยังจับได้
จับได้เกือบทุกคดีคดีอูตูไม่มีประจักษ์พยานก็จับได้

ในขณะที่ปล่อยทำงานไม่ต้องไปทำอะไรมากเนี่ยคน
ร้ายก็เผลอ นึกว่าเขาไม่ตามนึกว่าเขาไม่รู้ใช่ไหม
น้องเปรี้ยวยังไปตามจับได้ต้องต่างประเทศใช่ไหม
ทำไมเขาถึงรู้ว่าไปอยู่ที่นั่นนี่ผมอยากผมอยากให้เชื่อมั่นว่า
การทำงานของตำรวจ ถ้าทำจริงนะถ้าพูดอย่างนี้นะ
ไม่ว่ากันนะถ้าทำจริงจริงลงมือจริงจริงต้องได้อืม
ลัมโบค่ะถ้าให้แบบบอกจนระยะเวลาการรอคอยอีกสักเท่าไหร่
พอประเมิน ผมผมว่าไม่เกินสามสี่วันนะผมมั่นใจไม่เกินแต่
ผมมั่นใจไม่เกินสามสิบวัน ขออีกหน่อยดูจากวิธีการก่อเหตุของเขาเนี่ย
เขาเขาเขาจะรู้ไหมว่าตำรวจจะคิดอะไรตำรวจจะตามเขาไปทางไหน
เขาดูข่าวอยู่แล้วคุณจอมฝัน ไม่ถ้าเขาไม่เอาดูข่าวอะ
คือเขาก็วางไว้อยู่แล้วไหมว่าตำรวจจะตามเขายังไงไปหาเขาตรงไหนบ้าง
ผมดูว่าผมดูว่าเขามีการสับเปลี่ยนรถนะ อืม
รถเนี่ยผมคิดว่าเขาทิ้งจะทิ้งลงคลองหรือจะเก็บ ที่ไหนส่วนแล้วก็ แล้วก็มีรถมารับเขาแล้วออกอาจจะออกนอกจังหวัดไปแล้วก็ได้ ตามธรรมชาติ ธรรมชาติของอาชญากรอะเขาก็คิดแต่ที่คุณจอมขวัญถามเนี่ยเขาก็คงคิดว่าตำรวจคิดยังไงแต่อย่าลืมนะเขาคิดคนเดียว

จะคิดทันตำรวจร้อยคนไหม ไม่มีทาง อืม คุณผู้ชมคะ ยังไงอย่างที่บอกนะคะคือนักข่าวไม่ตามข่าวก็ไม่ได้นะคะ

แจ้งไปที่ตำรวจนะคะในขณะที่ถ้าต้องการข้อมูลยืนยันแบบไหนก็รอที่ตำรวจ
คือณตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าการวิเคราะห์จาก
อย่างเราเรานะคะคนรอบนอกหน่อยเนี่ยยังตามกันต่อคดีนี้นะคะแล้วก็คิดว่ายังไงก็
ไม่น่าจะนานนะคุณผู้ชมเรียนมั่นใจตำรวจเหมือนกันนะคะนะคะ
เพียงแต่ท่านจะบอกเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณ ค่ะครับสวัสดีครับ
และแน่นอนค่ะไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ยังตามข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ต่อค่ะ